พอไม่มีป้ายเตือนก็เกิดเหตุสิครับ

มีพ่อมีแม่มีลูก
สามชีวิตต้องทุบกระจกอะ

ไม่มีอะไรกั้นเลยครับ ทางโค้งตอนกลางคืนด้วย ตอนกลางคืนด้วย
นะครับ รถผมนี่เป็นรอยมานี่แล้วครับ ตกมานี่แล้วครับ
โอ้โหคุณผู้ชม โอ้โหขนลุกเลย นี่ ฮะ รถผม ผมมา กับลูกกับเมียครับ
พ่อไลฟ์นะครับให้เห็นว่าความเสียหายเป็นยังไง
รถทั้งคันตกไปในบ่อที่กำลังก่อสร้างอยู่
พ่อเนี่ยเป็นคนขับนะเห็นว่าคิ้วแตกน่ะ
แม่กับลูกชายสิบสองขวบนั่งอยู่ด้วยอาการตกใจครับ
คุณสิริชัยที่เป็นคุณพ่อที่ถ่ายคลิปนี้นะ
แล้วก็เป็นคนขับรถพาลูกกับภรรยา
ขับรถจากจังหวัดหนองคายจะไปรับคุณพ่อคุณแม่ซึ่งอยู่พิศนุโลกนะฮะ
แต่พอมาถึงที่บริเวณโค้งร้อยศพโค้งร้อยศพของทุกที่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ
ได้มาเพราะมีเหตุฮะ บ้านกกกระบกตำบลหนองงิ้วอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับ
ข้างหน้าไม่มีป้ายเตือนเลยไม่มีสัญญาณไฟอะไรเลยนะ คือ
ไม่รู้ว่าเป็นที่ก่อสร้างน่ะรถตกมาเลยบ่อดูลึกสิครับ
คุณผู้ชมครับสี่ห้าเมตรได้นะฮะ พอรู้ตัวอีกทีรถตี
ลังกาหงายท้องล้อชี้ฟ้าแล้วครับก็รีบตั้งสติเรียกภรรยา
แล้วถามลูกว่าเป็นอะไรไหม นะลูกก็ตอบว่าหนูไม่เป็นอะไรมากครับ ค่ะ
โอ้โหไม่เป็นไรมากหัวแตกนะลูก ฮะ ตกใจเลยอะ
จากนั้นต้องทุบกระจกกันครับ ทุบกระจกแล้วคลานออกมาอืม
แล้วปีนมาจากบ่อก่อสร้างด้วยความทุลักทุเลมันมืดนะครับ
ทุกคนมานั่งรอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนะครับแล้วก็รถที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้น
คือตรงนั้นไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือด้วยเคราะห์ดีนะเคราะห์ดี
คุณตาคุณยายผ่านมาเขาเลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาช่วยฮะ
มีคุณตาคุณยายผ่านมาเบื้องต้นนะครับเขาได้รับบาดเจ็บที่คิ้วโหนกแก้มฟกช้ำเจ็บหน้าอก
ส่วนเมียเมียเนี่ยกระดูกนะฮะกระดูกไหล่ข้างขวาร้าว
ลูกชายเนี่ยมีแผลถลอกตรงหน้าผาก ช่วงเที่ยงเที่ยงครับหลังจากพวกเขาออกจากโรงพยาบาล
มาติด แล้ว ส่วนรถ ของเขา โอ้โฮ มี ไฟไหมมีไฟไหม ถ้าแค่นี้กลางคืนจะรู้เรื่องไหมเนี่ย มันทาง โค้งด้วยอะใช่ไหม คะ อืม ไม่รู้เรื่องนะครับ ฮะ ถ้า โค้งมาหลุดไปนู่นนะครับ นี่ครับ
รถของเขาได้รับความเสียหายหนักเลยช่างแจ้งบอกว่า
ถ้าพี่จะซ่อมนะพี่ตอนนี้ผมประเมินนะประมาณสองแสนบาทช่างบอกและน่าจะซ่อมประมาณสามเดือน
วันที่สามธันวาคมนี้เดี๋ยวตำรวจสภ.วังสะพุงจะนัดผู้รับเหมาแล้วก็แขวงทางหลวงชนบทมาเจรจากลายเกลี่ยเรื่องค่าเสียหายครับ

แฟนผมเขาก็ตกใจเขาก็ขาดสตินิดหน่อยครับ
เขาก็ถามลูกลูกก็บอกหนูไม่เป็นไรแม่หนูไม่เป็นไรพ่อ
หนูอยู่นี่หนูไปแล้วทีนี้ผมก็ไม่รู้ว่าข้างล่างมันมีอะไรบ้าง
แต่ว่าที่รู้มันมีน้ำแล้วผมก็ไม่รู้ว่าน้ำเยอะขนาดไหน
ก็ทุบกระจกลูกก็ช่วยทุบกระจกอะไรเงี้ยครับในรถ
แล้วทีนี้ผมก็เปิดดูฝั่งฝั่งคนขับอะน้ำมันไม่ลึกน้ำแค่เข่าครับ
ก็เลยใช้เท้าดันดันประตูออกมาแล้วผมก็ดึงลูกกับแฟนผมออกมา
บ่อนั้นลึกประมาณสี่ห้าเมตรครับได้ครับผมก็ตะกุยปีนขึ้นไป
แล้วผมก็ค่อยแล้วก็ดึงลูกขึ้นแฟนขึ้นอย่างนี้ครับ
ไม่นึกถึงความเจ็บเลยตอนนั้นตกใจมากครับ